ไม่ได้ครับเอาปัสสาวะต้องให้เขาฉี่ใส่ภาชนะมิดชิดแล้วส่งครับ
พาไป ไม่ต้องครับน้องเขาน้องเขาไม่ไปเอาตรงนี้
ไหนที่เยี่ยวอะสีม่วงอยู่ไหน ท่านรู้กฎหมายดีนะผมผมบอกเลยนะ
เพราะว่าท่านรู้ดีนะว่าท่านจะมีความผิดอะไรนะคุยให้ทำตามขั้นตอนนะ
แล้วยังยังไม่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วยังจะทำเกินอำนาจอีกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันอะ
ตรงนี้อย่างหนูแล้วพาไปไม่ต้องฮืมไม่ให้ผิดหอขีม
มันสูง สวัสดีครับ
พอดีผมเดินทางจะไปมหาสารคามนะครับ ก็เจอด่านนะฮะ
จะดูว่าด่านอะไรอะครับ จอหอจอหอ
ด่านอะไรครับเนี่ย อ๋อ มายาเสพติดบ่ายสาม
เที่ยงถึงบ่ายสามครับนายครับ ครับผมตรงเที่ยงถึงบ่ายสาม
นี้ อ่ามีบางครั้งก็ตรวจตรวจสุ่มสุ่มเพื่อความปลอดภัยครับท่านครับ ตรวจเยี่ยวด้วยเหรอครับ เดี๋ยวขอขอดูหน่อย น้องน้องไปไหนเนี่ย
ไปไหน เอ่อเราเป็นคนขับหรือเปล่า เป็นใครขับรถ เที่ยวครับ ครับผม
เราไม่ได้ขับ เอ่อจริงๆเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจตรวจนะ
เดี๋ยวดีครับผู้กอง ครับขอชมด่านหน่อยเนาะ
นี่ฮะเรียกตรวจหมดเลย นะฮะดูสิครับนี่คือที่ปัสสาวะนะ

ทั้งคู่เอ่อเจ้าหน้าที่ทำประวัติไหมครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ดูให้

แค่สีม่วงเนาะ สีม่วงเจ้าหน้าที่ต้องทำประวัติครับ
แล้วก็ต้องปล่อยตัวครับเรามีสิทธิ์ที่ไม่ต้องไป
ถ้าตำรวจนะทำประการใดประการหนึ่งเนี่ยคือเดี๋ยวแจ้งความจับหนึ่งห้าเจ็ด
กักขังหน่วงเหนี่ยว เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจตรวจเจอก็จริง
ก็ต้องทำประวัติแล้วก็เอาเยี่ยวเราเนี่ยไปศูนย์วิทยาการแพทย์แยกสารไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องไป
นะแล้วไม่ใช่หน้าที่เราต้องไปนะครับแต่ถ้าเราไปยินยอมก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่มีอำนาจเต็มทันที
ผู้กองครับ เอายังไงเขาเยี่ยวใส่ภาชนะแล้ว ทำยังไงต่อครับ
ขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้มีทางแนวทางเดียวนะครับ คือส่งเข้าศูนย์บำบัด แค่นั้น ครับ
ศูนย์บำบัด เมื่อไปรายงานตัวแล้ว เขาก็จะ สอบตรวจครับ ไม่ไม่อย่า ท่าน ตอนนี้ตรวจเบื้องต้นเฉย
ท่านจะเอาเขาไปศูนย์บำบัดแล้วเหรอ เดี๋ยวสิครับก็ก็บอกขั้นตอนต่อไปครับ
ก็ต่อไปไง ฮะเนี่ยเนี่ย ไม่ เดี๋ยวพาไปพาไปโรงพยาบาลเพื่อให้หมอ ตรวจ
ไม่แล้วพาไปไหน ไปหาหมอเพื่ออะไร ไปหาหมอครับ เพื่อตรวจ
ตรวจเรื่องอะไรเขาก็ตรวจเบื้องต้นหมอน่ะ อะไรนะฮะ
หมอก็ตรวจเบื้องต้น ใช่ครับหมอตรวจเบื้องต้น
แล้วเบื้องต้นที่นี่แล้วจะไปเบื้องต้นอะไรที่ที่โรงพยาบาลไล่อีก
การตรวจสารคัดหลั่งอะมันเป็นเรื่องที่
กฎหมายคุ้มครองไม่เอาไปตรวจกันมั่วซั่วไม่ได้ฮะ ลองมาตรวจผมนี่
บันเทิงครับคุยให้ทำตามขั้นตอนนะแล้วยังยังไม่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอน
แล้วยังจะทำเกินอำนาจอีกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันน่ะ